ประธานาธิบดีสหรัฐมีการออกมาแถลงข่าวนะครับ
โดยระบุว่าเหตุการณ์โจมตีในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐเมื่อวานนี้

มีการติดต่อกับกลุ่มก่อการร้ายผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ
นายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีสหรัฐระบุว่า
เหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียเมื่อวานนี้
มีความเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย
หลังได้รับรายงานจากหน่วยสืบสวนสอบสวนกลางของสหรัฐ
มีการพบคลังอาวุธที่บ้านของผู้ต้องสงสัย
อีกทั้งยังพบว่าผู้ต้องสงสัยสองคน
ได้ติดต่อกับกลุ่มก่อการร้ายอิสลามสุดโต่งทางโซเชียลมีเดีย

ส่วนสาเหตุที่คนร้ายเลือกโจมตีศูนย์ช่วยเหลือผู้พิการ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุ

ได้ออกมาเผยภาพแล้วก็ข้อมูลใบขับขี่ของนาย
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนร้ายที่ถูกวิสามันฆาตกรรมเสียชีวิต
ที่ก่อเหตุกราดยิงพร้อมกับภรรยาวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
จนทำให้ประชาชนเสียชีวิต สิบสี่ คนและบาดเจ็บ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าทั้งคู่ได้รับการสนับสนุนและเตรียมการมาอย่างดี
โดยก่อนที่สามีภรรยาคู่นี้จะบุกโจมตีศูนย์ช่วยเหลือผู้พิการ
ทั้งคู่ได้นำลูกสาววัยหกเดือนไปฝากไว้กับแม่ยายครับขณะที่เจ้าหน้าที่ก็พบอาวุธโจมตีและกระสุนปืนกว
รถและพบกระสุนที่บ้านอีกกว่า สองพันห้าร้อย นัดพร้อมกับระเบิดไปป์บอม สิบสอง ลูกครับ